มาดูเรื่องการแอบนำภาพของเราของทุกคนไปใช้โดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่รู้
และเอาไปขายสินค้าที่ไม่ควรจะขายเลย
นี่คุณผู้ชมส่งมาพอดีเลยบอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยส่งยาวเลยนะ
บอกว่าเรื่องของการที่ขโมยรูปโปรไฟล์ไปใช้แล้วก็ปลอมเป็นแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์

เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่ามีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เข้าแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามีมือดีแอบเอารูปโปรไฟล์ของเธอ
ไปประกอบการทำธุรกิจขายกางเกงในใช้แล้ว
นี่เรื่องเดียวกับที่คุณเนิร์สน้อย ส่งมาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะคุณลองเล่าดู
ขายกางเกงในใช้แล้วนี่มันน่าขายหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ถูกแชร์ออกมาในเพจเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าขายกางเกงในใช้แล้วหอมบายมะปราง
ที่มีการประกาศขายกางเกงในใช้แล้วคือหลากหลายรูปแบบเลยเขาขายในนี้
เจ้าของเพจใช้ภาพหญิงสาวหน้าตาดีสวมใส่กางเกงในประกาศขาย
เป็นแรงจูงใจผู้มีรสนิยมแปลก
ล่าสุดนะคะน้องหยกเป็นนามสมมุติอายุ สิบเก้า ปีเป็นนักศึกษาแห่งหนึ่งในเชียงใหม่
เข้าแจ้งความที่สภช้างเผือก ข้อหากระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์กับนายณัฐพลผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
กางเกงในใช้แล้วหอมใบมะปรัง
หลังพบว่ามีการเอารูปของเธอจากเฟซบุ๊กส่วนตัว
โฆษณาขายกางเกงในใช้แล้วผ่านเพจ
เธอบอกว่าเรื่องนี้ไม่ยอมนะได้รับความเสียหายเพราะเธอไม่ได้เป็นคนขายเองนะคะ
ผู้เสียหายเอาหลักฐานเป็นภาพถ่ายที่ถูกใช้ในการโฆษณาขายกางเกงในใช้แล้ว
แล้วก็ข้อความแชทซื้อกางเกงในมาเป็นหลักฐานพร้อมกับยืนยันตัวเอง
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำนี้แน่นอนค่ะ

เอารูปไปขายกางเกงในมือสองแล้วก็อ้างว่าเป็นน้องสาวเนี่ยค่ะ

อ้างแบบว่า กางเกงในมือสองนี้เป็นของ เนี่ยค่ะ ของหยกเอง

สามรูปค่ะ
ตอนนั้นเราใส่กางเกงในของเขาไหมไม่ใช่ใช่ไหม

เป็นรูปประกอบเฉยๆค่ะ เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็วาบหวิวนิดนึง
นอกจากนี้หลักฐานที่น้องหยกเอามามอบให้กับตำรวจเป็นข้อความแชทค่ะ
เป็นการตกลงซื้อขายกางเกงในใช้แล้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเพจขายกางเกงในมือสองที่ใช้แล้วเนี่ยพบว่ามีจริง

แล้วก็เป็นการประกาศกันอย่างเปิดเผย

คือไม่ใช่มีแค่กางเกงในผู้หญิงใช้แล้ว
มีกางเกงในผู้ชายใช้แล้วขายกันโจงครึ่ม
เอาคุณลองไปตรวจสอบดูนะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ตำรวจรับเรื่องไว้เอาหลักฐานไว้
แล้วก็จะพยายามไปรวบรวมหลักฐานอื่น

คนที่เอาภาพของน้องหยกซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายมาดำเนินคดีค่ะ